มีหนุ่มคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกด
เข้าไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบ
ให้เอาผิดกับตำรวจอุทุมพรพิสัย

แล้วก็สร้างหลักฐานเท็จเรื่องของการขัดขวาง
การทำงานของตำรวจในการค้นยาเสพติดด้วยนะครับ
นายจักรพงศ์อยู่แย้มศรีพร้อมด้วยทนายความ
เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี
กับตำรวจภูทรอุทุพรพิสัยที่จังหวัดศรีสะเกด
ในข้อหารร่วมกันทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ
แจ้งความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา
และปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้า

เขามีปากเสียงกับแม่ที่บ้านเช่า
ภายในตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยที่ศรีสเกต
ต่อมามีคนโทรไปแจ้งตำรวจ
แล้วเมื่อได้ยินเสียงรถไปจอดที่บ้าน
รู้สึกตัวอีกทีพบตำรวจกำลังลงจากรถเข้ามาในบ้านแล้วครับ

พอตกใจปุ๊บก็เลยความมีดทำครัวความยาวสักประมาณห้านิ้วขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว
พอตำรวจเห็นว่าอ้าวนายคนนี้มีมีดขึ้นมา

เขาเดินตามไปซึ่งอยู่ห่างจากรถสักประมาณสี่เขาบอกว่าจากรถเนี่ยมีตำรวจประมาณสี่คนเนี่ยก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาสี่นัด
เขาจึงหันกลับไปมองพบว่าประตูของรถฝั่งคนขับเปิดออก
และมีตำรวจยืนถือปืนพกสั้นเล็งมาที่เขาอยู่
แล้วก็ยิงมาสองนัดคุณผู้ชม
คือเราจำลองกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเข้าใจง่าย
จากนั้นตำรวจก็มาล็อกตัวเลย

ก็ตรวจสอบในการรักษาพยาบาล

มีรูเข้าไม่มีรูออกสี่แห่ง
บริเวณที่ท้องด้านซ้ายขาหนีบด้านซ้าย
ด้านซ้ายแล้วก็ก้นด้านขวาด้วย

ตัวด้วยนอกจากนี้เองเขาก็ยืนยันว่า
รู้จักกับตำรวจที่ยิงแต่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมานกันมาก่อน
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยนะครับ
เกี่ยวกับการยืมรถ พอไปพอมาเสร็จผมก็ยืมไม่ได้ ก็เลยเข้าไปนอน แต่พอสักครู่ก็ได้ยินเสียงรถ กระบะมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านผมก็เลย ลองเดินออกไปดูผมทำอะไรไม่ถูกผมเห็นตำรวจ กำลัง วิ่งเข้ามาจะจะจับผม

มันมีมีดทำครัว
พอไปพอมาเสร็จพอผมได้จับมีดผมก็
จากในบ้านครับ แล้วก็แบบ พอเดินมาถึงหน้าบ้าน
ผมก็ได้ยินเสียงปืนสองนัด แต่ไม่รู้ยิงมาจากไหน
แล้วก็เดินไปอีก ผมก็ล้มฟุบไปเลย
เขาก็ พูดว่า รับรับไปเถอะ มันเป็นแค่คดีเสียค่าปรับ
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะจ่ายแทนให้แล้วก็สินใหม่ทดแทนอะไรอย่างนี้ครับ
แต่พอไปพอมาเสร็จพอถึงชั้นอายการผมก็เลยถามว่า
ผมต้องเสียค่าปรับตามที่ตำรวจพูดหรือเปล่าครับ อะไรอย่างเงี้ย
แต่พอไปพอมาเสร็จอายการก็เลยบอกว่าโอ้โหโทษนี้มันไม่ใช่โทษน้อยเลยนะ
ต้องหาคนมาประกันตัวแล้วแหละออกไปสู้คดีที่ศาลอะไรอย่างนี้ ค่ะ
มันก็ดูเหมือนแบบมันเป็นความเข้าใจผิดหรือมันยังไงหรือยิงผิดตัวหรือยังไงก็ไม่ทราบ

ทนายความบอกว่าคือมาแจ้งความเนี่ยดำเนินคดีกับตำรวจชุดสืบสวนสพอุทุมพรพิสัย
เรื่องทำพยานหลักฐานเท็จและพยายามฆ่าด้วยการยิงอาวุธปืนใส่คุณคนนี้นะฮะ
ซึ่งก็มีการตั้งข้อหาเท็จหลักฐานเท็จเพื่อให้เป็นเหตุ
กับการกระทำของนายจักรพงศ์
ซึ่งตำรวจแจ้งว่าออกไประงับเหตุเป็นเหตุร้ายยิงปืนไปหนึ่งนัด
แต่แพทย์กลับพบรอยกระสุนถึงสี่รูซึ่งไม่ตรงกัน
ซึ่งขัดแย้งกันกับที่ตำรวจแจ้งออกมา
นอกจากนี้ใบบรรยายงานของแพทย์ยังระบุเอาไว้ว่า
ตำรวจได้แจ้งว่าจะตรวจค้นยาเสพติด
และครั้งที่สองแจ้งว่าจะระงับเหตุเมาสุรา
แต่การแจ้งข้อกล่าวหากลับคนละเรื่องกันเลย

เพราะว่าถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานด้วย

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกพินโยสุธิศาล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรอุทุมพรพิสัย

ร้อยเวรได้รับแจ้งเหตุจากแม่ของนายจักรพงศ์

กำลังทะเลาะกันแรงมาก

ตำรวจเคยไประงับเหตุที่บ้านหลังนี้มาแล้ว

จึงได้มีการสั่งกำลังตำรวจสามนายไประงับเหตุ
แต่พอไปถึงพบแม่ของนายจักรพงศ์ยืนรออยู่หน้าบ้าน
แต่กลับเข้าไป

จากนั้นตำรวจก็เดินเข้าไป

เพราะว่านายจักรพงศ์มีอาการคุ้มครั่ง

ตำรวจก็จึงใช้ปืนยิงสกัดตามยุทธวิธีของตำรวจ

พร้อมยืนยันไม่ได้มีการทำเกินกว่าเหตุ
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
ของผู้เสียหายคือนายจักรพงศ์โอ้โห
มีคดีอยู่สามคดีติดตัว
คือเรื่องของลักทรัพย์ปี สองพันห้าร้อย

และทำร้ายร่างกายผู้อื่นปี สองพันห้าร้อย
สุดท้ายตำรวจบอกว่าเขาไประงับเหตุ
เพราะนายคนนี้ทะเลาะแม่แล้วถือปืนจัดทำร้ายร่างกาย
ก็เลยเข้าไประงับเหตุด้วยการยิงปืน
เป็นการยิงต่ำตามยุทธวิธีนะครับ